เรื่องราวน่ารักในโลกโซเชียลยังไม่หมดคุณผู้ชม

ไม่รู้ไปโกรธใครมาถึงต้องลงไม้ลงมือกันขนาดนี้
อืม
จมเลยจมนี่จมนะ

จบจบละจบละ

โกรธโกรธคือสิ่งที่พี่เขาพูด
อารมณ์มันจะเป็นภาษาอีสานนิด
คุณผู้ชมถ้าฟังไม่เข้าใจแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือประมาณว่าจงม้าจงม้าจมคืออะไรลักษณะคล้ายบ่นหรือเปล่า

แล้วไม่รู้จะทำยังไงกับเมียตอนคือภรรยาหรือว่าเมียบ่น
ก็ต้องนั่งฟังแบบเอออนะเป็นสามีที่ดีนะ
แต่พอออกมาในสวนในไร่เท่านั้นเอ้ยปล้นมาเลยทำไมเออไม่เข้าใจ ไปเที่ยวนิดเดียวเอง แม่กับช้านิดหน่อย อะไรอย่างงี้เตะ เลยนี่ แต่ แต่
ดีไม่เอาลูกภรรยาแปะไว้ต้นกล้วยด้วยนะคุณนะ

แต่พอมีเพื่อนแซวบอกว่า เฮ้ยเมียมา มืดเลยจ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย

ถ้าเมียจะตบต้องหลบให้ได้
เนี่ยหลบทันด้วยบอกเลยคนนี้เก่งมากนะคะ
มาพูดถึงคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กในโซเชียล

เขาบอกว่าบางคนเขาบอกนี่แสดงถึงความคับแค้นใจนะ
สงสัยตอนอยู่กับเมียแล้วเนี่ยโดนข่ม

บางคนก็บอกว่าพูดถึงทำอะไรเมียไม่ได้ก็มาลงกับต้นกล้วยก็แล้วกัน
เหมือนคุณชนะเลยอันนี้ฉันใส่เองนะคะ

อุตส่าห์ทำลับหลังแล้วนะก็ยังไม่วายเนี่ย
เพื่อนแกล้งอยู่ดีเมียมา
พ่อบ้านคนไหนจะใช้วิธีนี้อย่าลืมนะคะ
ดูหน้าดูหลังให้ดีด้วยว่าคนที่บ้านอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่เดินมาทีหลังมาสะกิดเฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรอะ
โดนแน่มีหนึ่งบทเพลงอยากจะมอบให้กับคุณพี่เขานะคะ
ไม่รู้ไปโกรธใครมาแต่ว่าดูดีมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาก่อน
นี่แค่เสียงพูดนะว่าเมียมาถ้าเดินมาจริงๆแล้วก็ ดิฉัน ว่าต้นกล้วยหักเลย ค่ะ เอา ผมว่านะผมอยากแนะนำให้พี่คนนี้เขาไปอยากแนะนำ คุณแนะนำได้เหรอ อ๋อคุณคุณ

ไปปล่อยนกปล่อยปลาในวันธรรมดา
อย่างเช่นวันจันทร์อังคารเนี่ยพุธก็ได้พาไปปล่อยนกปล่อยปลา

ปล่อยคุณสามีให้มีอิสระ